แต่ก็ยังมีกลุ่มเด็กแว้นออกมาขับรถปวนเมืองกันอยู่เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามีเด็กแว้นกลุ่มใหญ่เลยค่ะ
คือขี่มอเตอร์ไซค์ขับแข่งกันมา
และปรากฏว่าไปเสียหลักนะคะชนท้ายรถบรรทุกสี่ล้อเล็ก
จากนั้นมีรถบรรทุกหกล้อตามมาอีกแล้วก็เลยทับมอเตอร์ไซค์นะคะ
แล้วก็ทำให้เด็กอายุ สิบสี่ ปีเสียชีวิตไปหนึ่งคน
ส่วนเพื่อนเนี่ยพอเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นขี่หนีกันไปหมดนะคะ
ทิ้งให้ผู้เสียชีวิตนอนเฝ้าถนนอยู่ตรงนั้นนะคะ

อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่มคืนวานนะคะบนถนนสายเอเชีย
ขึ้นนครสวรรค์ที่ตำบลขวัญเมืองอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในที่เกิดเหตุก็พบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ
เป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปีชาวอำเภอบางปะหันค่ะ
ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงขายาวลายทหาร
นอนคว่ำหน้าสภาพศีรษะนี่คือบี้แบนแล้วอะ
สมองกระจายเกลื่อนถนนกระดูกแขนขาหักทั้งสองข้าง
ห่างไปประมาณสองร้อยเมตรมีรถบรรทุกหกล้อสีขาว
ช่วงกันชนด้านหน้าซ้ายเนี่ยเสียหายจอดเปิดไฟกระพริบอยู่ข้างทางแบบนี้นะคะ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพคือพังยับเยินค่ะ
แล้วก็มีคนขับยืนรออยู่ใกล้ใกล้รถคันนี้
ไปอีกสองร้อยเมตรมีรถบรรทุกสี่ล้อเล็กสีขาว
ที่ก็จอดชิดริมถนนอยู่นี่นะคะสี่ล้อเล็กคันนี้
ช่วงกันชนหลังด้านท้ายขวามีร่องรอยยุบจากการถูกชน
มีในเจิมน้อยประเสริฐอายุ ยี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดตาก
ซึ่งเป็นคนขับยืนรอให้การกับตำรวจอยู่เหมือน
เล่าแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเขาขับรถบรรทุกสินค้ามาจากกรุงเทพ
มุ่งหน้าจะไปส่งสินค้าที่เชียงใหม่
พอถึงจุดเกิดเหตุวิ่งอยู่ช่องทางเลนสอง
กระจกข้างไปโอ้โหเห็นกลุ่มรถจักรยานยนต์ประมาณสิบคัน

จากนั้นรถจักรยานยนต์ผู้ตายเสียหลักยังไงไม่รู้
พุ่งมาชนท้ายรถตัวเองแล้วก็ล้มถลายอยู่กลางถนนเลยค่ะ
ฟังเสียงของคนขับรถบรรทุกสี่ล้อเล็กหน่อยค่ะ มันมาชนรถผมมันตึ้มเพราะว่าตึ้มปุ๊บรถผมก็ตายใช่ไหมเพราะว่าตายเพราะว่ารถตายรถรถมันตายปุ๊บผมผมผมพยายามจะเอารถเข้าข้างทางเพื่อมาดูว่ารถว่ารถผมเป็นไรรถผมเป็นไรหรือเปล่าอ่า อ่าแล้วทีนี้เพราะว่าของเพราะว่าของของผมเริ่มเพราะว่าของผม
จะจอดปุ๊บอ่าพวกเพื่อนมาประมาณสิบคันก็วนรถผมเลยเพราะว่าวนเพราะว่าวนรถผมปุ๊บผมก็โทรเรียกเรียกของตำรวจอ่าแล้วก็ รู้ว่าชนแล้วตอนนั้นมันรู้ว่าเพื่อนแล้วมันขี่ไปไหนหมดแล้ว ไปเลยพี่วนไปเลยหายไปเลยหายไปเลย ส่วนรถบรรทุกหกล้อซึ่งเป็นคันที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายเข้าไปติดใต้ท้องเนี่ยนะคะ
เขาขับมาดีวิ่งอยู่เลนซ้ายสุดตามหลังมาค่ะ
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกับที่เกิดอุบัติเหตุพอดี
ก็เลยทับรถจักรยานยนต์ลากติดใต้ท้องรถมาแบบนี้
ส่วนผู้ตายนั้นคาดว่าตอนเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่เพราะถูกรถยนต์ที่วิ่งตามหลังมาทับซ้ำก็เลยทำให้เขาเสียชีวิตนะคะ
ต่อมาทางแม่ของผู้ตายเดินทางมาดูศพลูกชายที่โรงพยาบาลอันนี้ถึงกับเป็นลมล้มพับเลยค่ะ
สอบถามเบื้องต้นบอกว่าผู้ตายกำลังขึ้นชั้นมสอง
ช่วงเย็นเนี่ยผู้ตายบอกว่าจะไปขี่จักรยานยนต์ไปหาเพื่อนที่บ้าน
แต่ก็ไม่ทราบว่าไปไหนก่อนกลุ่มเพื่อนผู้ตายจะมาแจ้งให้แม่ทราบนะคะ
ว่าลูกชายเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตค่ะ